มาดูเรื่องของพระกันบ้างไหมคะ

แหมเวลามีข่าวเรื่องของพระมัน ไม่ค่อยดีเนอะ อือฮึ เหรอ?

เอามาโชว์เลยให้ชาวบ้านดู

โดยปกติก็นิสัยเอะอะโวยวายอยู่แล้ว
ไปสึกเหอะถ้าจะเป็นแบบนี้ลองดูค่ะ พามาให้เจ้าคณะพิจารณา สูบอะไรมา

บอกด้วยนะว่าตัวเองเป็นพระศรีอ่าน
เอออ้างตนเป็นแบบนั้นนะฮะ

วายอยู่แบบนี้นะคะก็คือพระสมปองจันเหล่าค่ะ

อยู่ในอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรีแหละค่ะ

แล้วมีการนะเอาไอ้ซองกัญชาอบแห้งออกมาให้ชาวบ้านเขาดูกันด้วยนะ

เพราะพระสมปองชอบเอะอะโวยวายเดิน
แล้วก็พูดจาเพ้อเจอร์อยู่ในหมู่บ้าน
อวดอุตริบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานอีกด้วย
ใช่นะครับซึ่งตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
พระศรีอานนะคุณนะเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
พระองค์ที่ห้าและองค์สุดท้ายแห่งพัทรกัปแล้วนะฮะ
นี่เท่ากับเขาโอ้โหเมาแล้วแอบอ้างเป็นถึงขนาดพระศรีอ่านนะฮะ
ค่ะทีนี้ล่าสุดนะคะทางเจ้าคณะตำบลลาตะเคียนเนี่ย
ท่านก็เลยเห็นว่าเอองั้นก็ศึกไปเถอะนะคะ
แล้วก็มีการส่งตัวให้ตำรวจนำไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ที่สภ.สระบัวกันก่อนและเดี๋ยวจะมีการส่งตัวกลับภูมิลำเนาเดิมที่จังหวัดตราดต่อไปค่ะ
ครับ ทีนี้เราไปต่อกันเลยเลยกันค่ะที่อีกที่หนึ่ง
เสพยาเสพติดกันทั้งวัดนะฮะ ที่เพชรบูรณ์นะคะ
เพราะว่านายอำเภอบึงสัมพันธ์นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ย
แล้วก็มีตำรวจสภบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์เข้าไปลงพื้นที่
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดสี่รูป
ที่วัดแห่งหนึ่งในตะมนต์บึงสัมพันธ์ค่ะก็พบว่าพระทั้งสี่รูป
ไม่เว้นแม้แต่เจ้าอาวาสนั่นแหละคุณผู้ชม ปัสสาวะออกมาเป็นสีม่วงทั้งวัดเลยค่ะ
คือจริงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของทางอำเภอทางจังหวัดเขาไปสุ่มตรวจนะคุณนะ
คือไม่ได้มุ่งไปที่วัดนี้วัดเดียวคือไปหลายวัดในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ไปสังกัดหน่วยงานอื่นในพื้นที่ด้วยไปสุ่มตรวจทั้งหมดเลย
ขีดหมดเลยตรวจยาเสพติดพบทั้งสี่รูปรวมถึงเจ้าอาวาสด้วยอะ

เบื้องต้นเพราะว่ามีการศึกพระลูกวัดสามรูปนะคะ
ส่วนเจ้าอาวาสหลังจากรู้ผลก็จะออกจากวัดไปทันที
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่วัดเนี่ยก็พบอดีตพระลูกวัดที่ถูกจับศึก
คือเขาก็ยังไม่ได้ออกจากวัดคือศึกแล้วนะ
แต่ว่ายังอาศัยวัดอยู่ก็ใช้วิธีดูแลวัดทำความสะอาดวัดนั่นแหละค่ะ
คือศึกเมื่อวานตอนเย็นนะคุณนะแต่ถามว่าตอนเช้าที่เราไป
นี่อดีตพระที่เสพยาก็ยังอยู่นะตอนนี้กลายเป็นคนดูแลวัดเท่านั้น
ใช่ค่ะทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูไปนะคะ
แล้วบอกว่าไม่ได้ไปไหนเพราะว่าอะไรสงสารหมาสงสารแมวที่วัด
เดี๋ยวกลัวว่าจะไม่มีใครคอยให้ข้าวให้อาหารมัน
บวชที่นี่มาสี่พรรษาแล้วอะยอมรับแหละเสพยาเสพติดมานาน
แต่ไม่ได้เสพทุกวันก็แปลกใจเขาพูดแบบนี้นะ
แปลกใจทำไมไม่ตักเตือนกันก่อนจู่จับศึกเลยอย่าแปลกใจเลย
นะคะก็มันเป็นสีม่วงก็ต้องศึกกันนะคะ

แล้วก็ยังไม่รู้นะเวลานี้ว่าจะหาพระที่ไหนมาจำพรรษาที่วัด
เพราะว่าพระที่ถูกจับศึกออกไปเนี่ยโอ้โหไปกันทั้งวัดเลย
แล้วจะกลับมาจำวัดอีกเนี่ยชาวบ้านรับไม่ได้นะคะ
เพราะเชื่อว่ากลับมาน่าจะประพฤติตนแบบเดิม
คือชาวบ้านบอกแบบนี้กลัวนะ
ถ้าวัดไม่มีพระเดี๋ยวจะเป็นวัดร้าง
ไม่มีพระมาคอยดูแลชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำบุญให้กับใครนะ

ส่วนในอำเภอที่บอกว่าพระที่ถูกจับศึกไปทั้งสามรูปนะฮะ
เพราะว่าผิดวินัยแล้วก็เรื่องกฎหมายเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะ
ก็ถ้าเขาสำนึกถ้าเขายังประพฤติตัวดี
และยังผูกพันกับวัดในการช่วยดูแลวัดอยู่เนี่ย
ก็จะยังให้ทำความดีอยู่ในวัดนี้ต่อ
ชาวบ้านบอกว่าแต่ถ้าจะให้กลับมาบวชใหม่ได้ไหม
ชาวบ้านบอกอย่าเลยกลัวว่าเดี๋ยวกลับมาจะมีพฤติกรรมในการเสพยาแบบเดิมนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของพระเสพยานะครับ